คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะ
คดีจ่อยิงระยะเผาขนหญิงสาวเสียชีวิตภายในรถยนต์ที่จังหวัดนครปฐม
ยังคงเป็นข่าวใหญ่อยู่นะครับรองผู้บังคับการตำรวจจังหวัดนครปฐม
แต่ยอมรับว่าติดปัญหาบางอย่างจึงยังไม่พบตัว
ขณะที่บ้านพักผู้ต้องหาเมื่อวานนี้ปิดเงียบ
โดยเพื่อนบ้านให้ข้อมูลว่าเห็นพ่อแม่ของนายลบ
เก็บของออกจากบ้านในช่วงเช้ามืด
แต่ตอนนี้คุณคือตำรวจนครปฐมเขามีการสั่งการนะ
ผู้บังคับการตำรวจจังหวัดเขามีการสั่งการบอกว่า
ตำรวจทุกนายเตรียมพร้อมเรื่องของการไล่ล่าให้ดี
เพราะว่าเสียลบมีอาวุธปืน
หากมีการขัดขืนต่อสู้ในช่วงของการจับกลุ่ม

หากจะมีการยิงปะทะกัน ก็สามารถทำได้ ใช่แต่ ว่าเรื่องนี้
เรื่องนี้พบตรก็ยังไม่ได้ยื่นคำขาด
เหมือนกรณีเสียอ้วนนะที่บอกว่าให้เลือกทางตันทางตาย
เพราะว่าทางพบตรเองก็เชื่อว่าเสียลบจะมามอบตัว
แล้วอย่างเมื่อวานรองพบตรก็ลงพื้นที่นะคะ

วันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกัน
เมินประกันลบมือฆ่าสาวป้ายแดงนะครับ
ก็เป็นคดีที่นางสาวนพธรกนกเกษมโสพลหรือว่าเนิร์ส
ที่ถูกนายวัลลบห้วยหงทองหรือว่านายลบ
ก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามมจ่อยิงเสียชีวิต
ภายในรถบริเวณริมถนนนาขุมนาสร้าง

เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาม
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้เดินทางไปที่สพเมืองนครปฐม
เพื่อไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับ
แล้วก็ได้ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ
เพื่อจำลองเหตุการณ์วันเกิดเหตุ
โดยมีพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเป็นผู้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
ยังไม่มีการเข้ามอบตัวตามที่กล่าวอ้างนะครับโดยทางชุดสืบสวนของสภ.เมืองนครปฐมยอมรับว่ารู้ทุกความเคลื่อนไหวของนายลบหมดแล้ว เชื่อว่ายังอยู่ที่จังหวัดนครปฐมยังหลบซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดนะครับ ค่ะ
แต่ติดที่ยังไม่สามารถจับตัวได้เท่านั้นเอง
ส่วนการมอบตัวจะมามอบตัวหรือไม่มอบตัวก็ตาม
ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ต้องตามไล่ล่าด้วย
เพราะคดีนี้ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ
พบตรก็กำชับให้ดูแลคดีนี้ให้ทำคดีนี้ให้เต็มที่นะครับ
ส่วนแหล่งกบดานของนายลบทางด้านของผู้การจังหวัด
บอกว่าน่าจะยังคงอยู่ในพื้นที่หากออกนอกพื้นที่
ก็คงเป็นระแวกใกล้เคียงจังหวัดนครปฐม
ส่วนพฤติการในการก่อเหตุนายลบนั้นน่าจะลงมายืนคุยกับผู้ตาย
แต่ระหว่างคุยเกิดความไม่พอใจจึงใช้ปืนจ่อยิงเข้ามาภายในรถ
และยิงใส่ผู้ตายจนเสียชีวิตคาที่
ส่วนผู้ร่วมขบวนการคิดว่าไม่มีคิดว่านายลบทำคนเดียว
และอาจจะไม่ได้มีการวางแผนมาก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่ามีการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดไงคะ
เห็นว่าในลบเดินทางมาก่อเหตุคนเดียว

ก็ผู้ตายก็ไปไปเที่ยวมาแล้วก็มาพักบ้านบ้านคนสนิทนะครับ
แล้วก็ผู้ตายก็ทราบว่า ผู้ต้องหาก็ทราบว่าผู้ตายมาบ้านคนไหนก็ตามมา
แล้วก็คุยทางโทรศัพท์กันว่าให้ออกมาคุยข้างนอก
แล้วก็มาถึงตรงเนี้ยนะครับก็น่าลักษณะที่เกิดเหตุนะครับ
น่าจะมีการคุยกันก่อนนะครับคุยกันนะครับ
แล้วอาจจะคุยกันไม่ไม่ลงตัวหรือไงก็ตามเนี่ย
ก็ ก็ใช้อาวุธปืนยิงนะครับตรงนี้ฮะตรงนี้
ก็คือเป็นการลงมาคุยก่อนแล้วค่อยยิง
น่าจะเป็นการ ยืนนะฮะ ผู้ต้องหายืนแล้วก็ผู้ต้องหา ผู้ตายอยู่ในรถ

น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่อย่างไรก็ตามต้องดูผลพิสูจน์
จากจากพิสูจน์หลักฐานเจ็ดก่อนนะครับ
ตรงจุดที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ตรงนี้ไม่มีครับ
ตรงนี้ไม่มีแต่แต่ในบริเวณมีรายงานไหมครับว่าเขาทำเพียงคนเดียวหรือว่า
ในเบื้องต้นนะฮะก็ในพยานหลักฐานในเบื้องต้นน่ะ
มาก่อนที่จะมาก่อเหตุหรือว่าอยู่มาตกลงไปได้แล้วก็ก่อเหตุเลย
ในเบื้องต้นเนี่ยก็ก็น่าจะเป็นการ

การนำตัวผู้ต้องหาเข้ามอบตัวแต่มีเงื่อนไขต้องประกันตัวนั้น
ต้องให้ประกันตัวนั้นบอกว่าผมก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน
หากจะมามอบตัวแล้วต้องมีเงื่อนไขเนี่ย
จะผิดจะถูกก็ว่ากันไปที่ศาลสิ
ตำรวจทำตามพยานหลักฐานแต่เมื่อให้โอกาสมอบตัวแล้วไม่มา
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องไล่ล่าตัว

เกิดยิงต่อสู้กันให้ใช้มาตรการเด็ดขาด

เพราะเท่าที่รับรายงานผู้ต้องหาพกปืนติดตัวตลอดเวลา
ส่วนพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองพบตร.

ก็บอกว่าเหตุนี้น่าจะเป็นการก่อเหตุคนเดียว

ส่วนผู้ชายคนที่เราสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้

เล่าให้ฟังว่าคืนวันเกิดเหตุช่วงตี๒เกือบตี๓
เห็นรถสองคันมาจอดตรงจุดเกิดเหตุ

แต่ตัวคนที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ
กระทั่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณสามนัด
ออกมาดูเห็นรถที่เลื่อนกระจกลงมาจนสุด

เสียชีวิตไปกับที่นั่งเบาะข้างคนขับ
เขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจนะครับ

อาจจะรู้จักกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในจังหวัดนครปฐมนั้น
เรื่องนี้ทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติ

ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เพราะนายลบเป็นชาวจังหวัดนครปฐมคนหนึ่ง
ไม่ใช่ผู้ที่มีชื่อเสียงหรือมีอิทธิพลใด

ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ต้องหา
ไม่ใช่อยู่ระหว่างการเจรจาต่อรองกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ตามกระแสข่าว

ว่าอดีตนักการเมืองในจังหวัดนครปฐม
ติดต่อจะนำตัวนายลบมามอบให้กับตำรวจ

ตำรวจบอกว่า นายลบไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ก็ปฏิบัติตามเหมือนกับการจับกลุ่มผู้ต้องหาคนอื่นนะครับ
ขณะที่พบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับ
มั่นใจว่าคดีนี้ผู้ต้องหาจะเข้ามอบตัว
ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าผู้ต้องหามีการตอบรองนั้น
บอกว่าหากเข้ามามอบตัวตำรวจจะต้องให้ประกันตัวนั้นนะครับ
พบตรยืนยันว่าหากเป็นผม
ผมจะไม่ให้ประกันตัวอย่างแน่นอนมันง่ายไป
ก่อคดีสะเทือนขวัญและจะขอมอบตัวเพื่อขอประกันตัว
เชื่อว่าผู้ต้องหายังคงอยู่ในเมืองไทย
และขณะนี้ยังไม่ยื่นคำขาบหรือให้ทางเลือกกับผู้ต้องหา

เพราะเชื่อว่าผู้ต้องหามีโอกาสสูงที่จะเข้ามอบตัวครับ

ลงมือกับผู้หญิงอย่างโหดเยี่ยมเช่นนี้
เข้มงวดในเรื่องของการพกพาอาวุธปืน
หรือการมีอาวุธปืนผิดกฎหมายไว้ในครอบครอง
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวขึ้นอีกนะครับ
เรามาดูด้านของครอบครัวผู้เสียชีวิตกันบ้างนะครับ

ทางครอบครัวก็ได้นิมนต์พระสงฆ์
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนางสาวนพธรหรือว่าเนิร์ส
โดยผู้เป็นแม่ยังคงอยู่ในการเศร้าโศกเสียใจนะครับ
ก่อนที่จะกลับแม่ของผู้เสียชีวิตก็ได้พูดกับทีมข่าวสั้น
บอกว่าลูกสาวไม่ได้มาหาหรือมาบอกอะไร
ทางครอบครัวจึงเข้าใจว่าดวงวิญญาณน่าจะยังไม่กลับไปที่บ้าน

ได้นิมนต์พระมาอัญเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อ
เช่นเดียวกับทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจากกองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับ
เดินทางมาตรวจสอบร่องรอยวิถีกระสุนที่นายลบยิงใส่รถยิงใส่ผู้ตาย
โดยจากการตรวจสอบเจ้าของ ตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ก็พบหัวกระสุนขนาด เก้า มม ตกอยู่ภายในรถจำนวน สอง หัว

ค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ไปดูที่บ้านเสียลบที่อำเภอกำแพงแสน

จากการสังเกตเนี่ยนะคะคิดว่าคนในบ้านเนี่ยคงเพิ่งออกไปเพราะว่าดูจากราวตากผ้าเนี่ยเหมือนกับเพิ่งตากผ้าเสร็จแล้วก็ออกไป
เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าในลบอยู่ที่บ้านหลังนี้นี่แหละ
แต่พอหลังเกิดเหตุก็ไม่เห็นมาที่บ้านเลย
ส่วนคนอื่นในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของนายลบก็คงเก็บข้าวของเครื่องใช้ไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวตั้งแต่เช้าแล้วแหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ปกติบ้านหลังนี้ก็อยู่ด้วยกันหมดนะคะ
สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างในลบกับน้องเนิร์สก็อันนี้เพื่อนข้างบ้านบอกก็มีความสัมพันธ์กันจริง
เพราะว่าน้องเนิร์สเองเนี่ยเคยมาที่บ้านนี้แต่ว่าเวลามาเนี่ยน้องเนิร์สก็ไม่เคยออกมาคุยกับคนระแวกนี้นะคะ
นี่คือความคืบหน้าของคดีนะครับก็ต้องรอดูว่าตกลงจะมอบตัวหรือตำรวจจะต้องไล่ล่านะฮะ ค่ะ